คุณผู้ชมครับเรื่องของน้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบที่เราตามกันมาตลอดนะฮะ
น้องเนี่ยหายไปจากบ้านตั้งแต่สิบเอ็ดพฤษภาคมนะตามหากันอยู่ สามสี่ วัน
สุดท้ายเมื่อวานนี้ไปเจอน้องแต่เจอในสภาพที่เสียชีวิตแล้วนะครับ
ก็อยู่แถวพื้นที่กลางป่าแถวหมู่บ้าน ห่างไปสักไม่กี่กิโลเมตร
แต่สภาพของน้องก็คือในลักษณะคือไม่ได้ใส่เสื้อผ้า ลักษณะเปลือยนะ
นี่เป็นภาพเมื่อคืนนะครับเดี๋ยวเราจะไล่เรียงให้นะครับ
ผลชนะสูตรของเด็กก็ออกมาแล้วนะครับล่าสุดเมื่อช่วงบ่ายเย็นเย็นเนี่ย
ทาง ญาติญาติไปรับศพของน้องมาแล้วนะเพราะว่าชนะสูตรเสร็จเรียบร้อยแล้ว เนี่ยฮะ ใช่ค่ะ
น้านี่ก็ไปไปกับญาติญาตินะครับนี่เป็นภาพที่ไปรับศพของน้องกัน
คุณพ่อกับคุณแม่ไม่ได้ไปเพราะว่าต้องเตรียมสถานที่ที่บ้าน
เพื่อจะตั้งศพลูกสาว ญาติญาติก็เลยให้คุณแม่เนี่ย
เรียกลูกกลับบ้านผ่านทางโทรศัพท์ นี่นะเราให้ดูภาพล่าสุดตรงนี้ก่อน ใช่ค่ะ
บ๊วยจะขายบ๊วยลาซิดนะนะ
อะไรวะ
เอกสารรับลงมาครับเอกสารรับ
คือที่ไปรับศพของน้องเนี่ยรับจากนิติเวศ

แต่บ้านของน้องแล้วก็ที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่ที่มุกดาหาร ใช่ค่ะ
ผลการชนะสูตรออกมาแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ
เดี๋ยวเราจะไล่เรียงให้อีกทีนึงนะครับ
แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเราลองไปลำดับเหตุการณ์ก่อนนะ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างกับน้องชมพู่
ตั้งแต่หายตัวไปจากบ้านเด็กหญิงวัยสามขวบคนนี้ ค่ะ
ณขณะนี้ตำรวจก็กำลังเร่งแกะรอยอยู่
ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเด็กหญิงคนนี้นะครับ
พฤษภาคมช่วงเช้านะครับท่านผู้ชมครับ
น้องชมพู่วัยสามขวบตอนนั้นอยู่ที่บ้าน
อยู่กับพี่สาว พี่สาวนี่ก็อายุสิบกว่าขวบนะฮะ
อยู่กันที่แคร่หน้าบ้านที่บ้านกกอก
พื้นที่หมู่สองตะบนกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร
พ่อกับแม่เนี่ยไปทำงานในสวน
พี่ก็เลยอยู่กับน้องที่บ้านตามลำพังสองคน
จากนั้นน้องชมพู่ได้ออกไปเล่นที่ใต้ต้นมะม่วง
ที่เป็นต้นมะม่วงอยู่ที่บ้านของป้า

อยู่ติดกันกับบ้านของน้องชมพู่นั่นแหละ
พี่สาวยังอยู่ที่แคร่นะยังนั่งเล่นอยู่คนเดียว
แล้วก็เผลอหลับไป
ซึ่งตัวพี่สาวของน้องชมพู่เนี่ยบอกว่าความจริงที่หลับไปเนี่ย

พอตื่นมาอีกทีนึงบอกว่าหาน้องไม่เจอแล้ว
ก็โทรไปบอกพ่อกับแม่แล้วก็บอกญาติพี่น้อง
เพราะไม่รู้ว่าน้องหายไปไหนนะครับ
ผู้ใหญ่บ้านก็ช่วยประกาศเสียงตามสายให้ชาวบ้านช่วยตามหาน้องชมพู่
เริ่มออกตามหากันตั้งแต่เก้าโมงเช้าเลยนะฮะ
พฤษภาคมสองห้าหกสามที่ผ่านมา
คือพอน้องชมพู่หายปุ๊บเริ่มออกตามหากันเลย
ปูพรมหาในพื้นที่ป่ารอบหมู่บ้านนะ
อุปสรรคก็เยอะอากาศก็ร้อนนะครับ

ระดมกันนะครับจัดชุดกำลังเดินหาเนี่ย
รัศมีเอาแบบระยะไกลถึงสิบกิโลเมตรเลยอะ

ด้วยความหวังว่าจะเจอน้องชมพู่แบบปลอดภัยนะ
คือคิดกันว่าตอนนั้นเด็กน่าจะหลงทาง
อาจจะเดินเล่นไปเรื่อยแล้วหลงทางหาทางกลับบ้านไม่ถูกหรือเปล่า
แต่หายังไงก็ไม่เจอ
เนี่ยฮะ ฝ่ายปกครองทหารอาสาชาวบ้าน ช่วยกันเยอะขนาดนี้
คือสแกนทุกตารางนิ้วเลยครับท่านผู้ชมครับรัศมีสิบกิโลเมตรจากบ้าน
หาสองสามวันยังไม่เจอนะฮะตั้งแต่สิบเอ็ดพฤษภาคม
ก็เอาอีกทางหนึ่งพ่อกับแม่ก็ไปให้ร่างทรงช่วยดูให้
ร่างทรงมาทำพิธีขอเข้ามาเปิดทางเปิดป่า
หวังว่าจะเจอลูกสาวคือที่สำคัญที่สุดคืออยากให้ปลอดภัย

ใช่ค่ะคือทุกคนก็ทำทุกอย่างเท่าที่จะทำได้
ด้วยตอนแรกก็คือมีความหวังคือว่าน้องยังมีชีวิต
อาจจะแค่หลงอาจจะแค่เดินพลัดเข้าไปในป่า ครับ
คิดแค่นั้นร้ายสุดคือคงเดินหลงป่าแต่ยังมีชีวิตอยู่อะ
ยังไม่คิดถึงขั้นว่าใครจะมาทำร้ายอะไร ใช่
แต่ก็ไม่มีสัญญาณอะไรเลยนะตั้งแต่สิบเอ็ดถึงสิบสามพฤษภาคม
วันที่สี่ที่หากันเนี่ยก็คือสิบสี่พฤษภาคมแล้วนะครับ
ก็คือเมื่อวานนี้ทุกคนโอ้โหที่หากันมาทั้งวันนะ

เพราะสิบเจ็ดนาฬิกาเมื่อวานนี้เนี่ยยายตุลนะ
ยายตุลวัยเจ็ดสิบปีเนี่ยบอกว่าเดินขึ้นไปหาเห็ด
ไปเก็บเห็ดบนป่าที่เรียกว่าป่าภูเหล็กไฟ
ในเขตอุทยานแห่งชาติภูผายน
แล้วยายตุลไปเจอรองเท้าเด็กสีฟ้าอยู่กลางป่า
คือยายตุลเนี่ยตอนนั้นยังไม่ทราบข่าวเรื่องเด็กหายนะ
ไปเจอรองเท้าคู่นี้ครับทุกผู้ชมครับเป็นรองเท้าของเด็กแน่ขนาดแบบนี้
เก็บเห็ดก็กลับมาเล่าให้ครอบครัวฟัง
ครอบครัวก็บอกเอ้าเด็กที่ชื่อน้องชมพู่หรือเปล่า
เขามีข่าวเด็กหาอยู่นะก็ไปบอกเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่รู้โอ้โห รีบเอากำลังขึ้นไปเลยครับ
ไปที่พื้นที่ป่าภูเหล็กไฟในเขตอุทยานแห่งชาติภูผายนนะฮะ
กระจายกำลังกันค้นหาเลยตามจุดที่ยายตุลบอกว่า
รองเท้าเด็กเนี่ยวางทิ้งเอาไว้หากันแบบตั้งแต่เย็นอะ
จนนู่นอะหนึ่งทุ่มอะ หนึ่งทุ่มเจอน้องชมพู่ แต่มันน่าเศร้ามากครับท่านผู้ชมครับ
คือไปเจอน้องชมพู่เนี่ยคือสภาพน้องชมพู่คือเสียชีวิตแล้วฮะ
เดี๋ยวไปดูนะฮะเพราะว่าช่วงที่เจ้าหน้าที่ไปเนี่ย
คือครอบครัวญาติญาติเขาก็ไปกันด้วยฮะแล้วไปเจอศพ

นะฮะ ค่ะ

แล้ว

อ่ามาแข้งมาแข้งส่งสัญญาณ

เสียงร้องไห้ โพสต์ถามใหม่นะครับ เฮ้ย

เดี๋ยวจะเพิ่ง นี่

หมอชันสูตรเขาจะนั่นตรวจภาพ

มาเจ็บแบบว่าสมวย

พี่ พี่มันคิดว่า

ก็ตั้งแต่ที่ติดตามนี้ยังไม่เห็นเขาเข้ามาในหมู่บ้านครับ

เขาจะไปอยู่แถวแถวตามไร่นะครับ
เนี่ยฮะ ค่ำเมื่อวานนี้ตอนที่รู้ข่าวว่าเจอรองเท้าเด็ก
ในพื้นที่ป่าจุดที่ยายตุลแกไปหาเห็ด

เจ้าหน้าที่ก็ไปครอบครัวก็ไป
คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเราก็ตามไปด้วย

ในสภาพที่ไม่ได้ใส่เสื้อผ้านะฮะ
จุดตรงนี้ที่ป่าภูเหล็กไฟ
ในเขตอุทยานแห่งชาติภูผายนที่มาเจอศพน้องชมพู่เนี่ยนะครับ

อยู่ห่างจากบ้านนะบ้านของน้องที่อยู่ที่บ้านกกอกในหมู่สองตะบนกกตูมอำเภอดงหลวงที่มุกดาหารเนี่ย ห่างจากบ้านประมาณสองกิโลเมตร
ค่ะ แต่เนี่ยฮะ ทางครอบครัวเขาบอกว่าต้องมีคนพามาแน่ ใช่ค่ะคนที่พบศพคนแรกก็คือเนี่ยค่ะคุณลุงของน้องคุณลุงบอกเลยว่ามันลึกขนาดเนี้ยมันไกลจากบ้านขนาดเนี้ยต้องมีคนพามาแน่นอนน้องไม่ สามารถเดินมาเองได้ ใช่ ครับ ใช่ แล้วรองเท้าก็อยู่จุดหนึ่ง ศพก็ไปอยู่อีกจุดหนึ่งทำไมถึงไม่ใส่เสื้อผ้า อ่านี่เป็นเหตุการณ์ค่ำเมื่อวานนะ เดี๋ยววันนี้ความคืบหน้า ค่ะ
น้องชมพู่เนี่ยครับคุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเราไปเกาะติดเหตุการณ์อยู่เนี่ยก็อยู่ด้วยในช่วงนั้นนะฮะตอนเย็นที่ยายตุลบอกเจอรองเท้าเนี่ยทุกคนยังมีความหวัง นะทุกคนมีความหวังว่าเออไปหลงป่าอยู่แถวไหนหรือเปล่านะครับก็ตามหากันนะครับสุดท้ายแล้วพบเป็นศพก็แน่นอนว่าทุกใช่ค่ะ คนก็สะเทือนใจหมดผู้สื่อข่าวของเรา
ตามไปทำข่าวช่างพงช่างภาพเราก็ ทุกคนสะเทือนใจหมดอะ ว่าโอ้โหตามหามาสี่วันอยากจะเจอน้องในสภาพที่แบบอ้าวยังมีชีวิตอยู่ แต่น้องเสียชีวิตแล้วนะครับ
นี่ฮะ ก็ญาติของน้องชมพู่บอกว่า สงสัยไปที่คนคนหนึ่งที่หายตัวไปตั้งแต่เขาเริ่มออกตามหาน้องชมพู่กัน เป็นคนในหมู่บ้าน
แต่เรื่องนี้เดี๋ยวความคืบหน้าคดีเดี๋ยวฟังทางตำรวจนะครับ
มีอีกเหตุการณ์หนึ่งที่
ดูนะด้วยความดีใจว่าเจอลูกแล้ว
เขายังไม่กล้าบอกว่าลูกเนี่ยเสียชีวิตนะ

ตอนนี้คือบอกว่าเจอน้องชมพู่แล้ว
คือพ่อกับแม่แล้วก็ญาติญาติบางส่วน

แต่เจ้าหน้าที่แจ้งมาว่าเจอชมพู่แล้ว

เพราะว่าบอกแค่นี้ก่อนบอกว่าเจอแล้ว
ไม่กล้าบอกว่าเจอในสภาพเป็นศพ
แต่สุดท้ายก็ต้องบอกความจริงกัน

เห็น ภาพมันก็ยัง อยู่ไหนอยู่ไหนตีตามไป ไม่เห็น

เจออีกแล้ว เจอเด็กอยู่หลัง

เสียชีวิตแล้วครับ เสียชีวิตแล้วครับ
เจอแล้วเจอแล้วดีใจด้วย ดีใจด้วย
ไม่ได้ละมาใจเย็นๆตั้งใจเลย

พอแล้ว

อย่าถือเด้อ เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็น

เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว

ก็คือคุณลุงของน้องชมพู่นะคะครับ

พอได้เห็นสภาพศพของหลานสาว
อยู่ในสภาพเปลือยกายเนี่ยค่ะ

กางแขนกางขาอยู่บนพื้นดินนะคะ

ลักษณะดวงตายังเบิกโพรงอยู่เลย
สภาพศพคล้าย

ยังไม่ขึ้นอืดด้วยนะคะ
คาดว่าน่าจะเพิ่งเสียชีวิต

อยู่ที่บริเวณภูเหล็กไฟ
กลางป่าเทือกเขาภูพานน้อยค่ะ

อยู่ที่ซอกหิน ถัดจากจุดที่เจอรองเท้า
ไปอีกประมาณสิบถึงยี่สิบเมตรไปเจอกางเกงขาสั้นสีแดง
ตกอยู่ในพงหญ้าค่ะ นี่นะคะ ครับ
คือหลักฐานทั้งหมดที่เจอรอบรอบศพของน้องชมพู่อืม
เมื่อคืนระหว่างที่ลำเลียงร่างของน้องชมพู่ลงมา
เขาภูพันน้อย ไปเจอช้อนเป็นช้อนสแตนเลสหนึ่งคัน ครับ
แต่อันนี้ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่ามีความเชื่อมโยงกับเรื่องนี้หรือเปล่านะคะ
นี่ฮะ ค่ะนี่นะคะ
เพราะว่าแถวนี้ชาวบ้านเขาก็มาเก็บเห็ดมาหาของป่า ใช่ค่ะ
ก็ต้องไปไล่ชนะสูตรแล้วก็ไล่ตรวจสอบต่อว่า
มันเป็นของใครอะไรยังไงนะครับ
จากหลักฐานที่เจอในจุดเกิดเหตุนะครับท่านผู้ชมครับที่พบศพน้องชมพู่เนี่ย
ทางตำรวจตระเวนชายแดนที่สองสามสี่บอกว่า
มีหลักฐานอื่นเพิ่มเติมที่ตรวจพบก่อนหน้านี้
ระหว่างที่ปูพรมค้นหาน้องชมพู่ตั้งแต่หายไปจากบ้านสิบเอ็ดพฤษภาคมด้วยนะครับ
โดยหลังจากที่หาวันแรกสิบเอ็ดพฤษภาคมแล้ว
พฤษภาคมตำรวจตะเวนชายแดนนำสุนัขดมกลิ่น
ไปค้นหาน้องชมพู่นะ
ไปเจอตาข่ายที่ประยุกต์เป็นเชือกในสภาพที่ยังใหม่นี่ฮะ
ความจริงแล้วคือตะข่าย แต่เอามาพันให้เป็นลักษณะเป็นเชือก
แต่ว่ายังไม่ชี้ชัดนะครับว่าตาข่ายอันนี้จะมีส่วนเชื่อมโยงกับ
การหายตัวไปและการเสียชีวิตของเด็กหรือไม่

พฤษภาคมสุนัขดมกลิ่นของตชดเนี่ย
ไปเจอแหวนเงินไม่มีลวดลาย ตกอยู่ใต้โคนต้นไม้ วงหนึ่งนะฮะนี่ครับ
ซึ่งหลักฐานที่พบทั้งสองชิ้นอยู่บริเวณตีนเขาใกล้ไร่มัน
ห่างสักประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะห่างกันอยู่หนึ่งกิโลเมตรนะครับทั้งสองอย่าง
หากหลักฐานทั้งสองเชื่อมโยงกับคดีนี้คาดว่า อาจจะเป็นช่วงที่คนร้าย
ตอนนั้นยังตัดสินใจอยู่ว่าจะเอาเด็กไปไหนดี
เพราะว่าจุดที่พบมันอยู่ค่อนข้างไกลจากจุดที่พบศพ
เด็กด้วยวัยแค่สามขวบนะครับไม่สามารถที่จะขึ้นไปได้
มันจะต้องเป็นเรื่องราวที่แบบผิดธรรมชาติอยู่แล้ว
ก่อนหน้านี้นะครับเราไปเจอแหวนนะครับอยู่ใต้โครนอ่า
โคนต้นไม้นะครับซึ่งใช้สุนัขสะกดลอยนะครับ
วันนั้นเป็นวันแรกนะครับที่ไปเจอแล้วก็มาเจออีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นเชือกนะครับ
เป็นเชือกพลาสติกเป็นเชือกที่เขาฉีกแล้วก็ไปประยุกต์ใช้เป็นเชือก
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังไม่สรุปแน่นอนนะครับว่า
หลักฐานที่เราเจอสองอย่างเนี้ยมันจะเชื่อมโยงในอ่า
เหตุผลที่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ในในเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับผม
ขณะที่วันนี้พันธบทเอกชัดชัยวงสุนะรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหาร
เดินทางขึ้นไปตรวจสอบจุดพบศพน้องชมพู่อีกครั้งนะครับ
เพื่อจะไปหาพยานหลักฐานต่างเพิ่มเติมนะครับ
เพื่อเอาไปประกอบเรื่องของสำนวนคดีในการสืบสวนข้อเท็จจริงแล้วก็หาตัวคนร้าย
ถ้าจะมีคนที่พาเด็กมาหรือว่าทำให้เด็กเสียชีวิตนะครับ
ซึ่งจากสภาพศพเนี่ยที่ตำรวจได้รับรายงานจากแพทย์ในเบื้องต้น
ก็คือคาดว่าเด็กจะเสียชีวิตมาแล้วไม่น่าจะเกิน สองถึงสาม วัน นะ อื ม
แต่ว่าเด็กเนี่ยหายจากบ้านไปสี่วัน ใช่ค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องบ้างในระหว่างนั้นนะครับ
ค่ะแต่เจ้าหน้าที่บอกว่าทุกอย่างที่เจอใกล้ๆศพน้อง
เส้นทางกว่าจะไปพบศพน้องถือเป็นหลักฐานทั้งหมดนะคะ
ถึงแม้ว่าเบื้องต้นจะไม่สามารถระบุได้ชัดเจนว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้โดยตรงหรือเปล่า
แต่ก็ต้องเก็บไว้เป็นหลักฐานและสำคัญมากก็คือการชนะสูตรศพน้องนะคะ
ตรวจพิสูจน์อย่างละเอียดที่สถาบันนิติเวชจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
คือทางตำรวจสภกกตูมจังหวัดมุกดาหารประสานตำรวจกองพิสูจน์หลักฐาน
นำร่างของน้องชมพู่ไปตรวจพิสูจน์นะคะ
แนวทางการสืบสวนก็คือจะต้องมีการสอบปากคำพยานแวดล้อม
ตอนนี้มุ่งไปที่คนในพื้นที่ค่ะ
คนที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยคือคนในพื้นที่
เพราะว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้นเหมือนกับคนร้าย
รู้ความเคลื่อนไหวของครอบครัว
รู้ความเคลื่อนไหวของเจ้าหน้าที่
และมีความชำนาญพื้นที่ตรงนี้ด้วยนะคะ
ผลการตรวจร่างกายเบื้องต้นของน้องชมพู่
ตอนนี้เป็นการตรวจแค่เบื้องต้นเท่านั้น
เจ้าหน้าที่บอกว่ายังไม่สามารถระบุได้ว่าถูกล่วงละเมิดหรือเปล่า
แต่มีความชัดเจนว่าถูกทำร้ายแน่ค่ะ
ถูกทำร้ายจนเสียชีวิตแน่นอนแต่ยังบอกไม่ได้ว่าถูกล่วงละเมิดทางเพศไหม
คนร้ายน่าจะนำตัวน้องชมพู่เข้าไปที่จุดเกิดเหตุ
เพราะว่าจุดดังกล่าวน้องไม่สามารถเดินไปได้เพียงลำพังค่ะ
ตำรวจจะเร่งสอบสวนและสรุปพยานหลักฐานให้เร็วที่สุดนะคะ
ส่วนบรรยากาศที่บ้านของน้อง ชมพู่เช้าวันนี้ไหนแล้ววะ
คนก็เดินทางไปให้กำลังใจพ่อกับแม่ของน้องชมพู่ต่อเนื่องเลยค่ะ
รวมทั้งเจ้าหน้าที่จากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดมุกดาหาร
คือพ่อกับแม่ยังทำใจไม่ได้จริงนะคะ
หลังรู้ข่าวถึงขั้นเป็นลมต้องนำตัวส่งโรงพยาบาล

ส่วนการติดตามตัวคนร้ายชุดสืบสวนตำรวจภูธรภาคสี่
และชุดสืบสวนสพกกตูมสันนิษฐานว่ามีคนลักพาตัวน้องชมพู่ขึ้นไป
ในช่วงที่พี่สาวของน้องเผลอหลับนะคะ
พี่สาวอายุสิบสามเล่นอยู่กับน้องแต่มันมีช่วงจังหวะหนึ่งที่เผลอหลับไป ครับ
หลังสอบสวนมีผู้ต้องสงสัยห้าคน
ที่มีประวัติเคยมีปัญหาทะเลาะกับพ่อแม่ของน้องชมพู่
จากการสอบสวนสามคนไม่มีพิรุษดังนั้นแคบลงมาค่ะ
เหลืออยู่สองคนที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัย
คนนี้มีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติดแล้วก็หายตัวไปจากหมู่บ้านนะคะ
หลังมีข่าวน้องชมพู่หายตัวเนี่ยสองคนนี้ก็หายตัวไปครับ
ไม่เคยมีความเคลื่อนไหวว่าออกมาช่วยเหลือตามหาน้องชมพู่เลย
ผู้ต้องสงสัยสองคนนี้ขอใช้เป็นตัวย่อนะคะ
เพราะเป็นเพียงผู้ต้องสงสัยหลักฐานยังไม่ชัด
ย่อคือสอเสืออีกคนนึงตัวย่อคือกอไก่
นี่นะคะสองคนเป็นคนในพื้นที่ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
แถนเงินนามบอกว่าผู้ต้องสงสัยสองคนนี้หายออกไปจากหมู่บ้านจริง
ญาติของน้องชมพู่บอกว่าสงสัยมากค่ะ
สงสัยในตัวของผู้ต้องสงสัยทั้งสองคนนี้
หายไปกี่วันคะ มันก็ สองวันสามวันนะครับ ระหว่างที่ช่วยกันตามหาน้องใช่ไหม แล้วสองคนนี้มีประวัติเสพยาเสพติดไหม มันก็เสียบอยู่ครับ ให้ชาวบ้านช่วยกันตามหาแล้วยังเจอตัวเขาไหม แต่ว่า พ่อเมียเขาก็ยังมีอยู่ครับ เมียเขา
ยังอยู่ที่บ้าน เขาก็มาช่วยงานอยู่ คนที่เขาเป็นเมียนะครับ แต่ว่า จะใช่หรือไม่ใช่ก็เราก็ไม่รู้นะครับ
ก็ยังเป็นผู้ต้องสงสัยหรือว่าทางญาติญาติเขาตั้งข้อสังเกตนะฮะ
เกี่ยวกับสองคนนี้ที่มีอักษรย่อชื่อเนี่ยคือสอเสือกับกไก่เป็นผู้ชายนะครับ
ซึ่ง ก็ต้องให้ตำรวจเขาขยายผลต่อนะครับว่าจะเกี่ยวข้องไม่เกี่ยวข้องอย่างไร
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราคุยกับ คุณยายของน้องชมพู่นะครับ
ชื่อนางสมควรหลาโพอายุหกสิบสี่ปี
ยายของน้องชมพู่บอกว่าตอนนี้ญาติญาติสงสัยผู้ชายสองคนตามที่ได้ข้อมูลกันมานะครับ
โดยยายบอกว่า เฉพาะตัวยายเนี่ยนะ ยายสงสัยที่สุดก็คือคนที่ชื่อสอเสือนะ
ยายของน้องชมพู่ยอมรับว่าเคยมีปัญหาทะเลาะกันกับผู้ชายที่ชื่อสอเสือ
กระทบกระทั่งกันในเครือญาติหลายปีมาแล้วแต่ความจริงก็เคลียร์ปัญหากันไปแล้ว
แล้วก็ไม่เคยเห็นว่า นายสอเสือคนนี้ จะมีปัญหาทะเลาะอะไรกับพ่อกับแม่ของน้องชมพู่
แต่ก็ยังไม่อยากไปโทษเขาเพราะว่าเขาก็เคยมาช่วยงานที่บ้านอยู่
ส่วนพฤติกรรมของผู้ชายที่ชื่อสอเสือคนนี้ ยายของน้องชมพู่บอกว่า
ไม่เคยมา ลักษณะแบบมายุ่งมาเกี่ยวมาเกี่ยวข้องมาใกล้ชิดแบบมาเล่นอะไรกับน้องชมพู่
เหตุจริง ก็อาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าจะหลอนยาหรือว่าเมายาเสพติดแล้วมาก่อเหตุ
เพราะความจริงแล้วปัญหาที่เคยมีกันมาเนี่ยมันเคลียร์กันไปหมดแล้ว
นี่สงสัยในใจแล้วมันก็บอกไม่ได้เนอะ มันก็คืออันตรายอยู่กลัวเขา
ในปักปั๊มใครแต่ว่าคิดว่าคิดว่าน่าจะเป็น
เพราะว่ามันไม่มีใครไม่มีใครน่าจะรู้จักที่ไปที่มา
ไม่รู้จักถ้าคนอื่นจะรู้จักทางขึ้นเขาไหมไม่รู้ใช่ไหม
แบบว่าทั้งบ้านเขามาช่วยงานหมด
แต่ไม่เห็น ไม่เห็นเขาแต่มันก็มีแววอยู่

แต่ว่าเขาก็ไม่เคยทำร้ายใครหรอก แต่ว่าเราก็สงสัย เพราะว่าเสพยามันคิดไปน่ามากมาย
เราก็เลยลงพื้นที่ไปดูบ้านของ ผู้ชายที่อักษรย่อสอเสือกันหน่อย

เพื่อนบ้านบอกว่ามีตำรวจมาเชิญ
ตัวไป สงสัยจะไปสอบปากคำไปถามข้อมูลอะไรนะครับ
ก็ได้ขอข้อมูลจากเพื่อนบ้านนะครับว่า
หลังเกิดเหตุเนี่ยเห็นนายสอเสือคนนี้ ไปช่วยตามหาน้องชมพู่อะไรบ้างไหม
เพื่อนบ้านบอกว่า เขาเนี่ยก็ออกไปช่วยหานะ
ก็ยืนยันว่าไม่เจอนายสอเสือคนนี้นะครับ
แล้วตามปกติเนี่ย ผู้ชายคนนี้ปกติก็ไม่มีพฤติกรรมที่ทำตัวไม่ดีกับใครนะ
แต่ถ้าเกิดเวลาเมามีเวลาเมาแล้วมักจะอารวาส
เขาได้ไปช่วยเหลือตามหาน้องเหมือนที่ชาวบ้านไปไหม

ครับถ้าถ้าเขาไปก็ต้องเจอกัน
มีพฤติกรรมยังไงกับเพื่อนข้างบ้าน
ก็ดีเรียบร้อยอยู่นะ
แต่ตอนเขาเมาเขาก็จะอารวาสหน่อย
ก็มีผู้ต้องสงสัยอีกคนนึงที่เป็นผู้ชายอักษรย่อกอไก่นะครับ
วันนี้คุณระวีการผู้สื่อข่าวของเราก็ลองไปหาที่บ้าน
พบว่าเขาอยู่บ้านนะฮะไม่ได้ไปไหนนะครับ

เขาบอกว่าเขารู้สึกเสียใจมากที่ถูกกล่าวหา
ว่าเป็นผู้ต้องสงสัยที่ทำให้น้องชมพู่ต้องเสียชีวิต
แล้วก็ตกใจมากนะเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่ไม่กังวลเพราะวันเกิดเหตุเขานอนอยู่บ้าน
ภรรยาเขาก็อยู่ด้วยเป็นพยานได้
ยืนยันว่าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรด้วยแน่นอน
ที่สำคัญระหว่างที่น้องชมพู่หายตัวไป
ที่ใครบอกว่าเขาไม่ช่วยหาเนี่ยเขาไปนะฮะ
ผู้ชายคนนี้บอกว่าเขาไปหามาสองวันนะไปช่วยหา
แล้วตอนนี้พอรู้ข่าวว่าน้องชมพู่เสียชีวิตเขาเองก็เสียใจ
ตั้งแต่น้องหายไปนี่ได้ไปช่วยเขาตามหาบ้างไหมครับพี่ ไปครับ
ไปสองวันครับว่าเสียใจกับน้องเขาครับ

คนร้ายที่คนกระทำนะครับผมไม่ไม่มีส่วนครับ
วันที่เกิดเหตุผมนอนครับ

ป้าสมพรหลาโพอายุสี่สิบเอ็ดปี
คุยกับทีมข่าวของเราว่าวันนี้พ่อกับแม่ของน้องชมพู่ยังไม่พร้อมที่จะคุยอะไรเลยนะคะ
เพราะว่ายังทำใจไม่ได้จริงยังสะเทือนใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ส่วนสามีของคุณป้าสมพรเนี่ยค่ะมีศักดิ์เป็นลุงของน้อง
คุณลุงมีความหวังมาก เพราะว่าที่บอกว่าเออเจอรองเท้าเด็ก
ใช่รองเท้าน้องชมพู่แน่คือทุกคนมีความหวัง
เสื้อผ้าขนมนมเนยไปให้น้องนะคะเชื่อว่าน้องปลอดภัยแต่
ขึ้นไปกลายเป็นว่า พบน้องกลายเป็นศพ คุณลุงของน้องเนี่ยที่ชื่อว่าในพลเนี่ยนะคะ
ตอนนี้ภาพศพของหลานสาวกลายเป็นภาพติดตา เพราะสะเทือนใจและสลดใจกับภาพ
กับสภาพศพของหลานสาวอะค่ะ ตัวป้าสมพรบอกว่า
กับแม่ของน้องที่รออยู่ด้านล่าง เขาก็รออย่างมีความหวัง
พอรู้ข่าวว่าเจอน้องแล้วทุกคนดีใจ ตอนนั้นบอกแค่ว่าเจอน้องแล้ว
ไม่มีใครบอกว่าเจอในสภาพไหน พอรู้ว่าเป็นข่าวร้าย
กับแม่ของน้องคือเป็นลมนะคะ ทุกคนในครอบครัวเชื่อว่าต้องมีคนพาน้องขึ้นไป
อุ้มไปคืออุ้มออกไปจากบ้านเลยทุกคนเชื่อว่าคนก่อเหตุ
น้องน่าจะรู้จักน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาเพราะน้องไม่ส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือ
หรืออาจจะใช้วิธีหลอกล่อเด็กไม่ให้ส่งเสียงเพราะปกติถ้ามีคนแปลกหน้ามา
น้องไม่ไปด้วยเด็ดขาดนะคะ ป้าสมพรบอกว่า ฝันร้ายด้วย
ว่าเหมือนกับเป็นลางบอกเหตุเมื่อหนึ่งสัปดาห์ก่อนที่จะเกิดเรื่อง
ฝันว่าอุ้มเด็กผู้หญิงหน้าตาน่ารักมากเป็นเด็กรุ่นราวคราวเดียวกับน้องชมพู่
แต่อายุอาจจะน้อยกว่าสักหน่อยพออุ้มไปอุ้มมาได้สักพัก
เด็กผู้หญิงหน้าตาน่ารักคนนี้หัวขาดคอขาดไปเฉย
สมพรบอกตกใจมากค่ะแต่ตอนนั้นก็ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุร้ายอะไร
คิดว่าก็แค่ฝันแหละแต่สุดท้ายคล้ายกับเป็นลางบอกเหตุเลยอะค่ะ
คิดว่า มันเป็น พี่ไม่คิดว่ามันจะจริงเพราะแบบ พี่ก็ฝันว่า พี่นะอุ้มเด็กคนหนึ่งอยู่แล้วแบบ คือคือเรารักในใจของเราอะนะแล้วอยู่ๆหัวก็ขาดหายไปเลย พี่ก็บอกแฟนพี่อยู่แต่พี่ไม่เคยแบบเราถ้าเราฝันไม่ดีเลยแก้ความฝันนะแต่พี่ไม่สนใจพี่ก็เลยปล่อยไปเลย ไพี่ฝันว่า เด็กที่อุ้มไม่ใช่น้องนะ ม่ไม่ไม่ แต่มันน่ารักเด็กคนนั้นอะ แต่อุ้มไปอุ้มไปแล้ว แล้วก็คอขาดไปเลย
เห็นรองเท้าแล้วก็ดีใจแล้วมีกำลังใจแล้ว
เขาไม่ได้บอกว่าเป็นอะไรตอนแรกเขาบอกให้เจอ

ถ้าอย่างบ้านเราทะเลาะกันไม่มีถึงขั้นอย่างนี้
เราคิดอย่างนั้นนะมันบ้านนอกเรามันอนุโลมกันได้
มันมันอ่อนให้กันได้มันไม่มีถึงขั้นทำอย่างนี้
ตอนที่กำลังช่วยกันหาน้องชมพู่อยู่นะครับ
ชาวบ้านได้ไปนิมนต์พระรูปหนึ่งให้มาช่วยตามหาน้องชมพู่หน่อยนะ
พระรูปนี้เนี่ยมีศักดิ์เป็นญาติทางพ่อของน้องชมพู่ด้วยนะครับ
คือพระสมชายสันตะมโนซึ่งชาวบ้านในพื้นที่จะเรียกว่าอาจารย์ลายนี่ฮะ
พระสมชายนะครับตอนที่มาช่วยตามหาน้องชมพู่
แล้วพระสมชายมาช่วยชาวบ้านมาดูให้อะไรแบบนี้นะครับ
ตอนนั้นพระสมชาย บอกว่าส่องกระแสจิตเนี่ยฮะ ตอนนั้นก็ไปช่วยเดินตามหาด้วยนะ
เพราะว่าเป็นญาติทางพ่อด้วยนะครับ แล้วพระสมชายเนี่ยบอกว่าดูได้จากกระแสจิตเนี่ย
แล้วก็ทำนายว่าน้องชมพู่ต้องอยู่แถวก้อนหินใหญ่บนภูเขา
ซึ่งก็ใช่จริงนะ แต่ตอนนั้นที่มาหาเนี่ยพระสมชายบอกว่าน้องชมพู่ยังมีชีวิตอยู่
ทีนี้วันนี้ น้องชมพู่เจอแล้วจริงอยู่แถวบนป่าบนภูเขาแถวก้อนหินจริงเนี่ยนะฮะ
แต่ว่าเสียชีวิตเนี่ยนะครับ พระสมชายเราได้ไปคุยด้วยอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ท่านบอกว่า ตอนที่น้องชมพู่หายตัวไปช่วงแรกเนี่ยทุกครั้งเวลาที่ส่องจิตดูเนี่ยนะครับ
จะเห็นว่าจิตของน้องชมพู่ยังมีชีวิตอยู่
จนครั้งสุดท้ายเนี่ยที่ลองส่องจิตดูแล้วสัมผัสได้กับน้องชมพู่คือเช้าเมื่อวานนี้
น้องชมพู่พบศพเมื่อวานตอนค่ำแต่เช้าเมื่อวานนี้เนี่ยพระสมชายบอกว่า
ยังส่องถึงจิตของน้องแล้วยังสัมผัสได้ว่าน้องยังมีชีวิตอยู่
รู้ข่าวว่าน้องชมพู่เสียชีวิตแล้วนี่ก็ตกใจมาก
คาดว่า หลังจากที่สัมผัสได้ในช่วงเวลาเช้าเมื่อวานนี้
น้องอาจจะเสียชีวิตหลังจากนั้นไม่นานก็ได้
ชีวิตอยู่ อยู่ไม่ห่างบ้านเราอยู่บนเขาอะไรประมาณนี้แหละก็ให้เขาหาอยู่นะ ให้ทางญาติเขาหาอยู่วันที่สองก็ยังไม่เสียชีวิตอยู่จนถึงวันสุดท้ายแล้วก็ยังไม่ตายแต่ดูตอนเช้านะ แต่แต่เสียตอนไหนก็ไม่รู้แต่ยังไม่ตายที่ที่ที่ที่ดูไว้นะบอกยังไม่ยังไม่ตายนะบอกยังไม่ตายเดี๋ยวก็เห็นก็บอกงี้ให้กำลังใจแม่
แล้วก็ดูได้แค่ตัวบนเขาอยู่บนเขาประมาณบนเขาอะไรประมาณนี้แหละ
บ่ายวันนี้ค่ะพนักงานสอบสวนสพกกตูม

ไปที่แผนกนิติเวชโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานี

กับแม่ของน้องชมพู่ไม่ได้เดินทางไปด้วย
เพราะว่าต้องจัดเตรียมสถานที่ใช้สำหรับการจัดงานศพที่จังหวัดมุกดาหาร
นายนารินหลาโพน้าชายของน้องชมพู่
บอกว่าจากการผ่าพิสูจน์ศพน้องชมพู่
เจอร่องรอยการถูกทำร้ายหรือการล่วงละเมิดทางเพศค่ะ
ทีนี้ค่ะสาเหตุการเสียชีวิตต้องรอผลอย่างเป็นทางการ
จากทางห้องแล็บนิติวิทยาศาสตร์อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ศพของน้องชมพู่ญาติได้รับกลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิด
ในตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร
ระหว่างจะนำศพของน้องขึ้นรถนะคะ
นายนารินโทรศัพท์ไปบอกแม่ของน้องชมพู่
แล้วก็ให้แม่ เรียกน้องกลับบ้าน ผ่านทางโทรศัพท์นะคะ
เอาเอาเอาถูกไปทองผมเนี่ย

ต้องให้คุณแม่ใช้วิธีนี้เพราะว่าต้องเตรียมงานอยู่ที่บ้าน
ใช่ค่ะคุณแม่ไม่ได้เดินทางมาด้วย

พันตำรวจเอกชัดชัยวงสุนะรองผู้บังคับการ

บอกว่าผลการชนะสูตรน้องชมพู่
ทีมแพทย์นิติเวศยืนยันว่าไม่มีร่องรอยการถูกล่วงละเมิดทางเพศ
และไม่มีร่องรอยการทำร้ายร่างกายด้วยนะคะ
แต่ว่ามีผลการตรวจกระเพาะของน้องค่ะ
ไปเจอของเหลวประมาณสิบซีซี
ก็ต้องมีการตัดชิ้นเนื้อส่วนกระเพาะ

เพื่อหาสารพิษในร่างกายด้วยค่ะ
ล่าสุดนะครับทุกผู้ชมครับมีรายงานว่าตำรวจได้
นำตัวเยาวชนหญิงกลุ่มหนึ่งในหมู่บ้านกกอกนะฮะ
พื้นที่หมู่บ้านเดียวกับน้องชมพู่นี่แหละนะครับ
มาสอบปากคำในฐานะพยานนะครับ
ในฐานะพยานนะหลังจากมีข้อมูลว่า
เยาวชนหญิงกลุ่มนี้ ไปเจอคนที่คล้ายกับผู้ต้องสงสัย
ที่เป็นผู้ชายที่ชื่อสอเสือ
อุ้มเด็กไปในวันที่น้องชมพู่หายตัว
พฤษภาคมตอนนี้กำลังสอบถามกันอยู่ว่า
จะใช่ไม่ใช่ชัดเจนมากน้อยขนาดไหนนะครับ
เพราะว่าน้องเขาบอกว่าสิบเอ็ดพฤษภาคมที่น้องชมพู่หายไปจากบ้านเนี่ย
เขาเห็นผู้ชายคนหนึ่งอุ้มน้องไป
แต่เขาเห็นเป็นลักษณะผู้ชายคล้ายกับนายสอเสืออุ้มเด็กไป
ก็เลยไม่รู้ว่า จะใช่ทั้งนายสอเสือและใช่น้องชมพู่หรือเปล่า
เดี๋ยวรอตำรวจเขาถามความชัดเจนจากน้องกลุ่มนี้อีกครั้งนะฮะ
น้องกลุ่มนี้ในฐานะพยานนะครับท่านผู้ชมครับ
ไม่ใช่ผู้ต้องสงสัยว่าจะทำผิดนะตำรวจเชิญตัวมาในฐานะพยานนะครับ
ส่วนผู้ต้องสงสัยผู้ชายที่ชื่อสอเสือตำรวจ
ตอนนี้คุมตัวได้แล้วนะครับตอนนี้คุมตัวไว้ที่สพกกตูม
แต่ว่าที่คุมตัวไว้ก็คือข้อหาเสพยาเสพติดนะ
ที่เหลือก็ต้องรอการสอบสวนขยายผลต่อว่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่อง
การหายตัวไปและการเสียชีวิตของน้องชมพู่หรือไม่
คุณผู้ชมคะ ไปที่บ้านของน้องชมพู่นะคะที่มุกดาหารนะคะ ครับ
ทันทีที่เจ้าหน้าที่นำร่างของน้องชมพู่ไปถึงบ้าน
นี่นะคะ ญาติก็มาร่วมรับศพนะคะ อ๋อมาถึงแล้วนะฮะ ครับ
คุณพ่อกับคุณแม่ของน้องชมพู่ไม่กล้าที่จะออกมาดูศพลูกเลยนะคะ
คือยังทำใจไม่ได้จริงจริง ภาพที่เห็นคือ คนในพื้นที่
ชาวบ้านญาติพี่น้องเขาบอกสะเทือนใจมากนะคะ ครับ
นี่ค่ะตอนนี้ร่างของน้องถึงบ้านแล้วค่ะ
พ่อกับแม่คงคงทำใจไม่ได้นะ คือรู้แหละว่า ลูกสาวเสียชีวิต ค่ะ
ไปเจอศพลูกสาวตรงไหนแบบไหนอย่างไร ส่งศพไปชนะสูตร
มี ญาติญาติมีน้า ช่วยไปรับศพหลานกลับมาบ้านให้
แต่พอมาถึงบ้านก็ พอถึงเวลาเอาเข้าจริงก็ยังทำใจไม่ได้

มันยากที่จะทำใจจริงค่ะ

ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับน้องกันแน่นะฮะ